หนึ่งวัยหกสิบกว่าแล้วคุณลุงหนีออกจากที่กักตัว
เพราะว่าทางชุมชนให้คุณลุงถูกกักตัวอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ
ในวัดแล้วคุณลุงบอกโอ้โหยามกลางคืนนะ
เสียงมันหลอนไปหมดเลยผีสางนางไม้ก็ไม่หลอก
จนคุณลุงอยู่ที่วัดไม่ไหวแล้ว
กะว่าจะเดินทางไปหาลูกชายที่กรุงเทพมหานคร
ด้วยการเดินเท้านะคุณนะจากอุทัยธานี
มากรุงเทพ จะไปกรุงเทพ
แต่ทีนี้ไปไม่ถึงหรอกครับยังอยู่ในอุทัยอยู่เลยนะฮะ

นี่ครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตำรวจสพนขาย่างที่อุทัยธานี
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีจากชาวบ้านแถวนั้น

เป็นชายสูงอายุเดินเร่ร่อนอยู่ข้างถนน

คุณลุงอยู่แถวริมถนนสายอุทัยหนองฉาง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองขายัง

ลุงยังไงเนี่ยแต่ต้องคุยกันห่างเลยนะคุณนะ
ห่างหน่อยให้เกินสักสามเมตรหน่อยนะครับ

คุณลุงบอกว่าลุงจะเดินทางไปหาลูกชาย
ลูกชายทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ
และตำรวจก็ถามโอ้โหลุงเดินเท้าเหรอ
ลุงบอกใช่ดิ ค่ำไหนก็นอนนั่นแหละ

ทีนี้ก็ถามชื่อเสียงเรียงนามคุณลุง

คุณลุงบอกว่าผมคือชื่อในวัน
มชัยสงฆ์อายุหกสิบสามปี
จริงลุงก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่แหละ

แต่เหตุใดทำไมลุงถึงมาอยู่ข้างทางแบบนี้รู้ไหม

โทรประสานญาติที่อุทัยธานีให้มายังจุดเกิดเหตุ
ญาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณลุงวันเพิ่งเดินทาง
กลับมาจากต่างจังหวัดนะเป็นพื้นที่สีแดงอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องถูกกักตัวนะครับ
จริงคุณลุงมีบ้านอยู่ที่เนินมะค่านี่แหละ

แต่พอกลับมาถึงในพื้นที่ทางชุมชนหมู่บ้านก็ให้กักตัว
ยังไม่ครบสิบสี่วันเลยลุงก็หนีออกมาจากที่กักตัว
จนกระทั่งมีพลเมืองดีมาพบ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ถามคุณลุงอีกนะลุงวัน
ลุงวันทำไมไม่อยู่ที่กักตัวลุงวันหนีมาได้ยังไง
ลุงวันบอกแบบนี้ บอกลุงเนี่ยถูกกักตัวอยู่ที่วัดเนินมะค่า
กักมาแล้วสามคืนโอ้โหทุกคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
สางนางไม้ในวัดหลอกหลอนผีเฮียนผีดุเหลือเกิน
ผีเนี่ยมากระซิบข้างหูตลอดเวลาเลยตายแน่ตายแน่
นี่เสียงผีนะลุงบอกแบบนี้เสียงผีมาแบบนี้
และบางทีนะได้ยินเสียงแว่วเสียงภรรยา
ซึ่งภรรยายังมีชีวิตแต่เสียงมันมาจากไหน
พูดใกล้หูภรรยาพูดแบบนี้ขอเงินร้อยบาทขอเงินร้อยบาท
โอ้โหคุณเสียงอะไรพวกนี้มันกระหึ่มในหูเต็มไปหมดเลย
ตายแน่ตายแน่ขอเงินร้อยบาทขอเงินร้อยบาทยังไม่พอ
ได้ยินเสียงเหมือนกลองมันถูกตี
เหมือนกลองที่วัดตีตลอดเวลาเลย
จึงเกิดความกลัวฮะเลยตัดสินใจหนีออกมา

หากจะให้กลับไปนะนี่ลุงบอกขอยอมตายตรงนี้เลยดีกว่า
ฟังเสียงลุงนิดหนึ่งนะฮะ
เสียงกองแล้วก็มีเสียงเมียผมด้วยนะ
ขอตังค์ร้อยหนึ่งขอตังค์ร้อยหนึ่ง
ถ้าถ้าเป็นผีเนี่ยนิมิตเสียงเมียผมไม่ได้
แล้วก็นิมิตเป็นเสียงกองเสียงอะไรไม่ได้
ได้ยินเสียงยังไงคะ
ได้ยินเสียงว่าตายแน่ตายแน่
ผมหนีตอนนี้แหละแต่ตอนที่เป็นเสียงเมียผมผมก็ไม่กลัว
เมียกูจะมาอยู่บนหัวนอนกูได้ยังไงวะ

แต่เสียงผีเสียงกลองกลัวมากเลยนะฮะ
ทีนี้พลเมืองดีที่มาพบคุณลุงคือนายกริจชะพลสร้อยระยะ

สังเกตว่าลุงเดินอยู่ข้างถนนคนเดียวตั้งแต่เช้า
แล้วก็เดินไปเดินมาจนเลิกงานกลับช่วงเย็นนะคุณ
ก็ยังเห็นเดินอยู่แถวนี้ ก็เลยซื้อข้าวมาให้ลุงกิน
แล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ให้ญาติที่อยู่อุทัย
พาคุณลุงกลับไปและไปกักตัวที่บ้านแล้วคุณ

กำชับให้ลูกหลานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
กักตัวต้องอยู่ที่บ้านจริงนะครับ
เพื่อไม่ให้คุณลุงหนีออกจากบ้านหายตัวไปอีก

อยากจะมาเจอกับลูกชายที่กรุงเทพมหานคร

เจ้าหน้าที่ก็บอกกับญาติบอกว่าอย่าปล่อยไปนะ
กักตัวกันที่นี่ก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจริง
และอีกอย่างเป็นห่วงคุณลุงนะครับ